ชาวบ้านแล้วก็จิตอาสาเขาช่วยเหลือหมาจรจัด
มันถูกลวดรัดตรงปาก

คือเป็นแผลเป็นแผลบวมเป่งแล้วเนี่ย

เขาบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของไอ้พวกที่
ดักจับสุนัขจะเอาไปทำอาหาร อ๋อเปิดพิสดารอะไรอย่างนี้เหรอคะ?
เนี่ยฮะเหตุการณ์นี้อยู่ที่ห้องพักคนงานของโรงน้ำตาลนะครับ
หมู่ห้าตะบนหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีครับ
พบสุนัขจรจัดตัวนี้ตัวผู้ฮะสีขาวเห็นไหม
พยายามจะเอาเท้าหน้าเนี่ยนะครับดึงไอ้ลวดสลิงเนี่ย
รัดปากมันบวมเป่งเลยนะครับเลือดก็ไหลชาวบ้านบอกมา
กู้ภัยมาช่วยกันเอาสุ่มไก่มาเอาแหมากะว่าจะเป็นเครื่องมือนะครับ
จับให้ได้นะครับจับให้ได้ปรากฏว่าพยายามใช้หลายเครื่องมือแล้ว
นู่นมาวิ่งจู๊ดเข้าไปในป่านี่ฟึบ นี่ฮะ อันนี้อ่าอันนี้ต้อนได้ละ
โอ้โหเขาบอกเหวี่ยงแหกันสามครั้งกว่าจะจับได้นะฮะ
แล้วจากนั้นก็เอาครีมตัดลวดมาตัดลวดที่ปากมัน

ไอ้ขั้นตอนการตัดลวดอู้เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บแทนเจ็บแทนโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ

ตรงนี้เนี่ยชั่วโมงกว่า กว่าจะตัดลวดได้
นางวาสนาเสียสะดาวอายุห้าสิบห้าปี
เล่าบอกว่าเธอกับชาวบ้านระแวกนี้นะ
ให้ข้าวมันกินตลอดแหละสงสารมันนะครับ
จนเห็นว่ามีลวดมารัดอยู่ปากมันรวม
สงสารมากก็เลยแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันนะครับ
คาดว่าบ่วงที่สุนัขไปติดเนี่ยน่าจะเป็นกับดักครับ
กับดักของแรงงานที่พวกที่ชอบดักหมาดักแมวไปกิน
อย่างอื่นมีไม่กินกันไง
สุนัขตัวนี้มันพยายามจะดิ้นหนีแล้วครับ
แต่ว่าคงพลาดถูกรัดปากแบบนี้
อ้าวเข็ดนะเว้ยไอ้ขาวเข็ดนะ
เอ็นดูมันเนอะ